ตรวจสอบกันหน่อยเมื่อวานนี้เห็นหลายพื้นที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียนะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานและภาคเหนือตรวจสอบดาวเทียมกันก่อนเลยไปเจอกลุ่มฝน
เช้านี้ตีห้าห้าสิบห้านาทีเจอที่ภาคอีสานเกือบทั้งภาคเต็มเต็ม
แต่สังเกตว่ายังเป็นสีเขียวนะคะถ้าเป็นสีเขียวนี่แสดงว่าอาจจะตกแล้ว
แต่ไม่มากเท่าไหร่ รอให้เป็นสีเหลืองหรือว่าสีส้มนั่นแหละ เป็นพายุฤดูร้อน
ภาพรวมของฝนในวันนี้นะคะเช้าเริ่มมีกลุ่มเมฆที่ภาคอีสาน
หลังจากนั้นค่ะกลุ่มเมฆกลุ่มนี้พัดพัดพัดมา
แถวภาคตะวันออกและฝั่งตะวันตกของประเทศไทยเห็นไหมคะ
ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยและภาคตะวันออก
อีสานจะยังคงเหลือเล็กน้อย
จุดนั้นภาคตะวันออกและฝั่งตะวันตกของประเทศไทยคือจุดที่จะมีพายุฝนถัดมา
กรุงเทพมหานครมีไหมกรุงเทพมหานครมีนิดเดียวนะคะ
วันนี้ร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่เท่านั้นอาจจะต้องรอนะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะคลื่นไม่ค่อยสูงประมาณหนึ่งเมตรทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
แต่ถ้ามีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตร
พูดถึงเรื่องของอากาศร้อนหน่อยนะคะไปอ่านข่าวมาแปลแล้วนะ
บอกว่าตอนนี้ภูมิภาคอาเซียนและบางพื้นที่ของเอเชีย
เผชิญกับ ฮีตเวฟหรือว่าคลื่นความร้อน
ก็นั่นเป็นเรื่องของเขานะคะเดี๋ยวรอทางเรายืนยันอีกที
แต่อย่างไรก็ตามช่วงนี้อากาศมันร้อนผิดปกติจริงนั่นแหละคุณผู้ชม
แต่ก็ถือว่ายังเคราะห์ดีโชคดีเพราะว่ามีฝนตกลงมานะคะ
ตกลงมาเนี่ยนอกจากจะช่วยให้อากาศดีขึ้นแล้วนะ
แต่ไม่ได้ดีขึ้นทั้งวันนะเพราะว่าช่วงเช้าก็ยังเห็นเอ๊ะเลือนลาง